ที่ชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช

ปรากฏว่าเอ๊ะมันติดอะไร
แหมันหนักดีใจนึกว่าได้ปลาตัวใหญ่
แต่เปล่าเลยค่ะกลายเป็นพระพุทธรูป
พระพุทธรูปปางสมาธิสององค์
หนึ่งหน้าตักสิบสองนิ้วองค์หนึ่งหน้าตักหกนิ้ว
ชาวบ้านก็เลยแห่กันไปดูแล้ว
พระพุทธรูปทั้งสององค์ขึ้นมาจากบ่อปลาแบบนี้ค่ะ
เราไปถามชาวบ้านที่พบพระพุทธรูปทั้งสององค์
ก็คือนายสัมพัฒน์พิทักษ์อายุห้าสิบแปดปี
เล่าบอกว่าออกมากะจะทอดแหหาปลาในบ่อ

ปรากฏว่าตอนแรกนี่อย่างที่บอกไป
อุ้ย แหมันไปติดอะไรหนักปลาตัวใหญ่แน่เลย
แต่สุดท้ายแล้วพอดึงขึ้นมากลายเป็นพระพุทธรูปสององค์เนี่ยค่ะ

เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิสององค์นะคะ
ชาวบ้านคาดว่าอายุไม่น่าจะต่ำกว่าห้าสิบปี

ก็เลยนิมนต์พระสงฆ์วัดเขาพระทอง
มาประกอบพิธีอันเชิญตามประเพณี
นำพระพุทธรูปสององค์ไปเก็บไว้ที่โรงพักก่อน

พุทธรูปทั้งสององค์เนี่ยจากวัดแล้วก็กะว่าจะมาขาย
ก่อนขายเนี่ยมาพักไว้ในบ่อนี้ก่อนไงบ่อในสวนปั๊มน้ำมันของชาวบ้านในพื้นที่หมู่สามตำบลเขาพระทอง
สุดท้ายถ้าเป็นอย่างนี้จริงสรุปไม่ได้ขายไม่ได้ขายขโมยมาฟรีแถมได้บาปไปด้วย